ทีนี้ยังมีอีกหนึ่งเคสค่ะที่คนพูดถึงกันเยอะวิภาควิจารณ์กันเยอะมาก
กรณีเด็กหญิงสองคนที่ฉะเชิงเซาค่ะที่น้องติดเชื้อแล้วก็โดนไล่ออกไปอยู่กักตัวสองคนนอกหมู่บ้านที่ป้อมตำรวจร้างอะค่ะ
แล้วอาการน้องก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อย
สุดท้ายต้องส่งข้อความขอความช่วยเหลือเพจดังในพื้นที่นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยอัปเดตก่อนว่าน้องเนี่ยได้ถูกพาตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามแล้ว
ผู้ใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านทำไมไล่เด็กออกมากักตัวอยู่ที่แบบป้อมตำรวจร้างนอกหมู่บ้านกันแค่สองคนแบบนั้น
ดูนี่ก่อนเลยนะคะนี่คือแชทที่น้องสองคนนะคะน้องอายุสิบสี่ปีเองนะคะ
ส่งข้อความไปหาเพจเรารักแปดริ้วเพื่อขอความช่วยเหลือบอกว่าเนี่ยน้องมีอาการแน่นหน้าอกเหนื่อยแล้วก็ท้องเสีย
ตอนนี้ต้องย้ายตัวเองมากักตัวอยู่ที่ป้อมตำรวจหน้าอบตบางแก้วที่อำเภอเมือง
พร้อมกับน้องวัยสิบปีอีกคนนึง
ยังไม่มีใครได้เตียงเลยเนี่ยค่ะ
น้องก็ต้องขอความช่วยเหลือไปแจ้งแบบนี้เนี่ย
ตอนเย็นมีอาการแน่นหน้าอกท้องเสียด้วย
กักตัวอยู่ที่ป้อมหน้าอบตบางแก้ว
น้องเนี่ยยังเด็กแล้วก็รู้สึกกลัวด้วยและยิ่งอาการไม่ดีเขาก็ยิ่งหวั่นใจค่ะ
ทีนี้เพจนี้ก็เลยรีบประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็มีกู้ภัยเนี่ยไปรับตัวน้องแล้วก็คุณป้าวัยห้าสิบเอ็ดปีอีกคนนึงที่กักตัวอยู่ในที่เดียวกันส่งโรงพยาบาลสนามบางคล้าแล้ว
เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมถูกคนในชุมชนกดดัน
ให้ผู้นำชุมชนไล่พวกเธอออกนอกหมู่บ้าน
คือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแฟนวัยสามสิบแปดปีติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีกู้ภัยมารับตัวไปโรงพยาบาลแล้ว
แล้วหลังจากนั้นตัวน้องเองน้องผู้หญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้
กับลูกของแฟนที่ติดโควิดไปแล้วก็คือน้องวัยสิบขวบที่อยู่ด้วยกัน
รู้ผลว่าก็ติดโควิดเหมือนกันทำให้พฤติกรรมของคนในชุมชนเปลี่ยนไป
คือเอาง่ายกดดันผู้นำชุมชนบอกว่า
ต้องให้สองคนนี้ออกไปอยู่นอกชุมชน มีคนอยู่ที่นู่นป่ะมีคนรู้จักใช่ไหมเป็นอะไรกัน เป็นแฟนหนูเป็นพ่อน้อง เป็นแฟนหนูเป็นพ่อน้องอ๋อน้อง
เป็นลูกเลี้ยงใช่ไหมแล้วใครเป็นคนพาน้องมาไว้ที่นี่ อบตจ้ะ แล้วทำไมเขาถึงให้รับมาอยู่ที่นี่
เขาบอกให้มากักตัวที่นี่เพราะว่าคนรอบข้างไม่ยอมรับใช่ไหม
เราก็เป็นห่วงคนรอบข้างเขาไปตรวจมาเขาเป็นเด็ก ซึ่ง

จะเป็นป้อมที่ใช้งานอยู่
เราได้ประสานอยู่ตลอดเวลาครับแต่ณขณะนี้ก็ถ้าเกิดว่ามันมี เตียง
เราก็จะให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนี่ยหรือทางโรงพยาบาลในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มารับตัวไปเลย
คือหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปเนี่ยชาวบ้านเขาก็เอาง่ายประนามอบตกันเยอะเลย
อบตเลยบอกขอชี้แจงหน่อยเนี่ยพามาดูป้อมตำรวจว่า
จริงมันไม่ได้รกร้างนะมันก็เป็นสถานที่แบบนี้
มันมีการใช้งานอยู่ปกติเหมือนกัน
และถ้าจะต้องออกมาแยกกักตัวเขาก็มองว่าที่นี่เนี่ย
มันก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็เหมาะสมแล้ว
ส่วนทางด้านของ สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
บอกว่าการทำงานในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีการแยกผู้ป่วยเหมือนกันนั่นแหละ
เป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดง
สีเขียวเนี่ยคือคนที่ดูแลตัวเองหรือว่ากักตัวเองอยู่ที่บ้านได้

ส่วนสีเหลืองที่ใกล้จะเป็นสีแดงเนี่ยต้องโทรสายด่วนโควิด สิบเก้า จังหวัดฉะเชิงเทรา
หมายเลขที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ค่ะ

เป็นเบอร์มือถือทั้งสองเบอร์เลยนะคะเพื่อขอความช่วยเหลือ
ทางพื้นที่เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนั่นแหละ

เพียงแต่ว่าทีแรกชาวบ้านเขามองว่าโอ้โห
คือแหมแยกกักตัวได้แต่ต้องดูแลกันหน่อย

มีหญิงสาวกับเพื่อนเป็นพนักงานโรงงาน
นี่เธออัดคลิปร้องไห้เลยนะฮะ
แต่ไม่ได้ร้องไห้ว่าโอ้โหไม่ได้รับการดูแลถูกทอดทิ้งนะ
เพราะได้รับการดูแลอย่างดีนะฮะ
มาจากกรุงเทพนะเป็นพนักงานโรงงานมาจากกรุงเทพ
มากับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงนะครับอายุเนี่ยช่วงยี่สิบกว่าเนี่ยนะฮะ
ขับรถมากันคือเธอเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงนะที่โรงงานเนี่ยมีคนติดเชื้อ
จะไปตรวจหาเชื้อก็โอ้โหที่กรุงท่งกรุงเทพอะไรก็หายากมาก
ก็เลยตัดสินใจขับกลับมาที่บ้านที่โคราช
มาตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลมหาราช

เพราะมีอาการไอแห้งหายใจติดขัดอะไรด้วย
ก็ต้องหาที่กักตัวระหว่างรอผล
นี่ฮะปรากฏว่ามาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นวัดนะฮะวัดท่านไม่ทิ้งเลยนะครับ
ท่านบอกเอ้ามาช่วยเหลือกัน
จอดรถอยู่ตรงนี้แล้วเอารถเอาพื้นที่ตรงนี้เป็นที่กักตัวก็แล้วกันนะ

ที่ชุมชนประโดกโคกไผ่ที่นครราชศรีมา
แต่สุดท้ายเช้าวันนี้ผลออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหโชคร้ายมาก

แต่ตอนนี้กำลังประสานโรงพยาบาลแล้ว

เดี๋ยวดูหน่อยนะครับช่วงที่เธออัดคลิปเอาไว้
เขาก็ ยังติดตามและดูแลตั้งแต่เมื่อคืน
จนถึงตอนเช้าก็คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
นั่งเฝ้าพวกหนูทั้งคืนจริง

ใจดีมากมากมากแบบไม่รู้หนูจะพูดยังไงอะ
คือมัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ คือมันลำบาก

ต้องนอนรอในวัด นอนรอบนรถ

มีเชื้อ เขาก็กลัวว่าคนอื่นจะได้รับความเดือดร้อน
ตอนนี้ก็อุ่นใจมากๆที่ตัวเองกับเพื่อนอีกคนนึงที่จะได้รับการรักษา